เคยได้ยินคำกล่าวแบบนี้ไหมคะที่เขาบอกกันว่า

อย่านอนตื่นซ้ายอย่าอายทำกินอย่าหมินเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา
มีอดีตรองผอโรงเรียนท่านหนึ่งนะคะท่านก็เกษียณแล้วล่ะ

รู้สึกว่าอยู่แล้วมันเฉาเนอะมันไม่กระปี้กระเป๋า
เลยตัดสินใจออกมาขายพวงมาลัยที่แยกเอ็กซาเรย์ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
โดยรองผอท่านนี้ท่านบอกว่าก็เป็นอาชีพสุจริตนะ
ทำไมจะทำไม่ได้ดีกว่าไปลักเล็กขโมยน้อยคนอื่น

เออนี่คือครูหยีทองรุ่งนะคะอยู่ในวัยหกสิบสองปีแล้ว
เป็นข้าราชการบำนานอดีตรองผอโรงเรียนวัดศรีรัตนารามค่ะ
ก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณมายืนขายพวงมาลัยช่วยภรรยาที่แยกเอ็กซาเรย์
ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิศนุโลก
เมื่อสักครู่เห็นครูหยีเดินขากระเพกกระเพกใช่ไหมคุณ

คือครูหยีเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อยี่สิบปีก่อน
แขนและขาซีกซ้ายครูหยีก็เลยอ่อนแรงขยับได้ไม่ถนัด
อยากทำอะไรบ้างมันยังแหมเพิ่งจะหกสิบสอง
มันยังมีเวลาชีวิตเหลืออีกตั้งหลายสิบปีนะ
ก็อยากออกมาทำอะไรให้กับตัวเองดีกว่า
ก็เลยตัดสินใจออกมาขายพวงมาลัย
ครูหยิบบอกว่ามันได้มาเดินออกกำลังกาย
แล้วก็ได้พบปะผู้คนที่ขับรถผ่านไปมาด้วย
และที่สำคัญอาชีพนี้เป็นอาชีพสุจริต

ถามว่าพวงมาลัยเนี่ยขายแล้วมันมีความผิดอะไรไหม

เออเป็นการสู้ชีวิตที่อย่างหนึ่งดีกว่าไปลักเล็กขโมยน้อย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ชอบลักษณะนั้น
แล้วได้เจอผู้คนได้มีจิตใจอันงามอะไรอย่างนี้

ต้องการทหารผมเลยต้องการพบปะผู้คนได้พูดคุยดีกว่าอยู่บ้านเฉย

แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพสุจริต

ถ้าเจอครูหยีก็ไปอุดหนุนครูหยีกันได้นะคะ

ขายทุกวันเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงค่ะ

อย่าคอยวาสนามันใช้ได้จริงนะ

ครับนะฮะเราไม่ได้ขอคนอื่นเขากินอะ